แล้วก็ตอนนี้มีการปิดถนนเลียบชายหาดพัทยา

ในการเดินขบวนพาเบรดทางบกของทหารเรือ
มหากรรมทางเรือนานาชาติ

ที่จะมีขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้โอ้โหที่นั่นคึกคักมากตอนนี้นะครับ
ติดตามรายงานได้จากคุณวัชรีดวงใสนะครับ
รายงานสดมาจากเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีครับเชิญครับ
ขณะนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่ถนนเลียบหาดพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นจุดสำคัญค่ะ
ที่จะมีการเดินขบวนพาเหรดทางบกของเหล่าทัพทหารเรือไทยและพันธมิตร
รวมถึงหน่วยงานเอกชนซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ
ทั้ง สิบห้า ขบวนที่จะจัดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้นะคะ
แล้วก็ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็เริ่มปิดถนนบางแห่งแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่เริ่มปิดถนนบางเส้นทางบริเวณถนนเลียบชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรี
ที่เหล่าทัพทหารเรือไทยและพันธมิตร
กับชมรมสมาคมแหล่งท่องเที่ยวเมืองพัทยาที่จะจัดขึ้นในเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
ซึ่งขบวนพาเหรดจะเริ่มตั้งแต่ลานตะวันนาไนท์พลาซ่า มุ่งหน้าลงใต้ไปตามถนนเลียบชายหาดพัทยา
และไปสิ้นสุดที่โรงเรียนเมืองพัทยา แปด ค่ะ และเพื่อความสะดวกต่อผู้เข้าร่วมชมงานนะคะ
ก็สามารถนำรถไปจอดได้ตามจุดต่างๆจำนวนสิบจุดที่เจ้าหน้าที่ได้จัดไว้ให้นะคะ
อย่างเช่นสาราว่าการเมืองพัทยาห้างโลตัสพัทยาเหนือห้างโลตัสพัทยาใต้
หรือว่าจะสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดต่างๆเพื่อให้ข้อมูลแก่นักท่องเที่ยวค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะในพื้นที่ก็มีความพร้อมค่ะโดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก
ให้ข้อมูลเรื่องเส้นทางแก่นักท่องเที่ยวรวมถึงได้ทำความสะอาดพื้นที่
และวันนี้นะคะหาดพัทยาก็โล่งสดใสเป็นพิเศษค่ะ
หลังผู้ประกอบการจัดทริปล่องเรือชมเรือนานาชาติกว่า ห้าสิบ ลำ
จากกองทัพเรือไทยและประเทศต่าง
ก็ได้ให้ความร่วมมือหยุดประกอบการวันนี้และวันพรุ่งนี้
ทำให้วันนี้นะคะที่ริมหาดพัทยาไม่มีเรือลอยลำอยู่ริมชายหาดแล้วค่ะ
ส่วนประชาชนที่ต้องการชมขบวนเรือซึ่งเป็นไฮไลท์ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ก็สามารถไปชมได้ริมชายหาดซึ่งได้มีการติดตั้งจอ
สำหรับถ่ายทอดสดการแปรขบวนจากเรือพันธมิตรและเรือไทยร่วม ห้าสิบ ลำ
อีกหนึ่งจุดที่สามารถชมได้ค่ะนั่นก็คือจุดชมวิวเขาพระบาทพัทยา
หรือสถานีวิทยุของทหารเรือ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่พร้อมที่จะดูแลเรื่องการรักษาความปลอดภัย
และขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่เมืองพัทยาในการจัดรถรับส่งประชาชนและนักท่องเที่ยว
ในการเดินทางขึ้นไปบริเวณจุดชมวิวพร้อมขอความร่วมมืองดนำรถส่วนตัว
ขึ้นไปยังจุดชมวิวค่ะเพื่อความสะดวกด้านการจราจร
และตรงนี้ก็คาดว่าจะรองรับประชาชนได้ประมาณหกร้อยคนค่ะ
สำหรับเรื่องปริมาณคนที่จะขึ้นมาชมที่บริเวณลาน
ก็เลยให้ลดลงมาค่อนข้างเยอะก็คิดว่าประมาณหกร้อยเนี่ย
ก็น่าจะสบายๆเราจัดการให้การจราจรการเข้าชมของคนทั่วไปเนี่ย
ได้ประโยชน์สูงสุด จุดชมวิวแห่งนี้ค่ะนอกจากเป็นจุดที่สามารถมองเห็น
การสวนสนามทางเรือแล้ว ยังเป็นที่ตั้งของลานตัวอักษรพัทยา
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถมองเห็นพิธีสวนสนามทางเรือ
และความสวยงามของไฟประดับเรือในยามค่ำคืนได้เช่นกันค่ะ สำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะที่จะมาชมความสวยงามอลังการของขบวนพาเหรดทางบกในเวลา
หกนาฬิกานะคะ ก็สามารถมาชมได้ค่ะที่ถนนเลียบชายหาดพัทยา แต่แนะนำให้ศึกษาเส้นทางให้ดีก่อนค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศที่ถนนเลียบหาดพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ คุณนะครับทีมข่าวรายงานให้เห็นบรรยากาศ